คุณผู้ชมเห็นไปแล้วนะครับ
อยากจะทดสอบว่าหัวตัวเองกับทุเรียนที่มีหนามเยอะเนี่ย
อะไรแข็งกว่ากันเชิญชมครับ
ทันตาเห็นเลยครับคุณผู้ชมฮะ
นี่แหละครับโอ้โหลูกโป่งเต็มเลย
มีมินิฮาร์ดด้วยฮะโอ้โห
ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านเจ๊แอนทุเรียนเกรดเอครับ
ตลาดวงทองถนนสุดบรรทัศน์ตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีครับ
ไปพบกับนายเอกพันธ์เพชรพราวอายุสิบแปดปี
เจ้าของโพสต์เนี่ยยอมรับว่าเขาหม่งทุเรียนจริง
จะทำคอนเทนต์ จะทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์
เห็นรุ่นพี่ไปเมืองจันทร์กันเมืองทุเรียนนะครับ
แล้วเขาทำคอนเทนต์หม่งทุเรียนกันนะฮะ
ในการไปเที่ยวสวนทุเรียนก็อยากทำบ้าง
อยากทำบ้างอยากจะลองดูว่าหัวเขากับทุเรียนอะไรแข็งกว่ากัน
ไม่ต้องรอเยอะเลยครับมงเสร็จปั๊บเลือดไหลโจ๊กลงมาเลยฮะ
จะทำคอนเทนต์ตามพวกรุ่นพี่ที่จันทบุรีครับผม
เขาทำคอนเทนต์หม่งทุเรียนกันเขาไปเที่ยวสวนสวนทุเรียนครับผม

อยากลองดูว่าระหว่างทุเรียนกับศีรษะเนี่ยอะไรจะแข็งกว่ากัน
ผลสุดท้ายก็ทุเรียนแข็งกว่าครับผม

เจ็บครับผมก็ได้แผลมา หกถึงเจ็ด รูครับผม
คนดูมีทั้งชอบและไม่ชอบ
คนชอบนี่ รู้สึกยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
มายุด้วยนะไปหมกอีกสิไปหมกมะพร้าว

คุณผู้ชมข่าวนี้บอกเลยแล้วน้องที่ดูข่าวอยู่นะ
อย่าไปทำเด็ดขาดนะลูกนะ
เดี๋ยวไม่ใช่เห็นแม่ซื้อทุเรียนมานะครับ
แล้วจะทำแบบนี้นะครับ
คลิปนี้ผมว่านะฮะต้องแนะนำคนดูด้วยนะ
ยังหาเหตุผลไม่ได้เลยเนี่ยเอาหัวไปหม่งทุเรียน นะครับนะฮะ
ชูนิ้วได้แป๊บเดียวมือแตะหัวแตกเลือดออกเลย
ต้องไปเอาไปหยุดเลือดต่อ

มันเป็นแบบนี้แหละค่ะทุเรียนแข็งกว่าเสมอค่ะ